บางครั้งเวลามีคนหายไปมันก็มีเหตุการณ์ที่อธิบายไม่ได้อยู่หลายเหตุการณ์เหมือนกัน
อย่างที่จันทบุรีน้องคนหนึ่งอายุหกขวบชื่อว่าน้องการหายออกจากบ้านไปตั้งแต่วันเสาร์
ตอนหายไปเนี่ยน้องถือตุ๊กตาไปด้วยแต่มีการไปเจอตุ๊กตาอยู่ที่สารพระภูมิใกล้บ้าน
แล้วสารพระภูมิเนี่ยก็ไปเจอตุ๊กตานางรำถูกหักคอหลายตัว
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องอย่างไรกับตุ๊กตานางรำและตุ๊กตาที่น้องชอบ
แล้วก็การหายตัวไปของน้องคนนี้เพราะว่ายังหาไม่เจอ
ชาวบ้านคิดว่ามันคือเรื่องของการผีบางตาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ
ไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ยังคงค้นหากันอยู่นะครับ
ธรรมสถานจันทบุรีตำรวจสพเมืองจันทบุรี
ผู้นำท้องถิ่นชาวบ้านญาติพี่น้องเอ่ยนะช่วยกันตามหาน้องการ
บ้านเลขที่ยี่สิบเก้าหมู่สองนะฮะบ้านโป่งแรดตำบลพระพราอำเภอเมืองจันทบุรี
น้องการเนี่ยหรือว่าชื่อจริงคือเด็กชายอนวัฒน์นนทิจันทร์อายุหกขวบ
หายตัวไปจากบ้านนะฮะเขาอยู่กันกับอาคือนางสาวจันทนา
ถึงล่าสุดเนี่ยตอนนี้ยังหาไม่เจอ ทีมค้นหาก็ค้นหารอบสวนผลไม้ใกล้บ้าน
รัศมีหนึ่งกิโลนะขณะที่ไปเจอที่บริเวณสารพระภูมิของชาวบ้าน
ตั้งอยู่กลางสวนผลไม้ห่างจากบ้านประมาณสักสองร้อยเมตร
ไปเจอตุ๊กตามดตะนอยซึ่งน้องการถือไปวันที่หายตัวออกจากบ้าน
ไปวางอยู่ที่บนหน้าสารพระภูมิชาวบ้านหวาดภาวะเพราะที่ไปเจอ
นอกจากเจอตุ๊กตาแล้วเนี่ยมีรูปปั้นของนางรำห้าหกตัว
สภาพเนี่ยถูกจับหักหัวหมดเลยแล้ววางอยู่ที่พื้น
อันนี้ตุ๊กตามดตะหน่อยและนี่คือตุ๊กตานางรำ
วางอยู่แบบนี้เรียงกันไปใต้สารพระภูมิก็เลยว่าเอ๊นี่มันคือ
สิ่งที่คนตั้งใจทำขึ้นหรือมันคืออาถรรพ์ผีบางตาอะไรหรือเปล่า
ก็ยังยังไม่ทราบเพราะว่ายังหาตัวน้องไม่เจอนะฮะ
ไปสอบถามอาของน้องการบอกว่าจริงน้องการเป็นลูกของพี่ชาย
พามาฝากเลี้ยงไว้นานแล้วเพราะพ่อแม่ของน้องการเนี่ย
ทำงานอยู่ต่างจังหวัดน้องเพิ่งจะเริ่มไปโรงเรียนได้ประมาณสามวัน
นะฮะปกติน้องการจะเป็นคนเงียบเงียบนะฮะ
ไม่ค่อยพูดค่อยจากับใครมักจะออกไปเดินเล่น
หาผลไม้กินที่สวนท้ายบ้านบ่อยไปเองกลับเองทุกครั้งทุกวันนะฮะ
ช่วงเที่ยงวันเสาร์น้องการก็หายไปก็คิดว่าเออน้องคงออกไปเล่นเหมือนเดิม
นะฮะจนถึงตอนเย็นน้องการไม่กลับมาที่บ้าน
ก็เลยบอกแฟนพากันออกไปตามหาท้ายสวนแล้วก็ในพื้นที่ใกล้เคียงก็ไม่เจอ
สุดท้ายมันค่ำและต้องไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เพื่อนบ้านช่วยกันตามหา

ปกติน้องเขาเคยออกไปอย่างนี้ไหม คือออกไปอย่างนี้เลยแต่เขาก็กลับมาได้ เคยค่ะประจำ ใช่กลับมา
ออกไปไหนปกติแล้วอะ อ๋อ อืม ก็หลังสวน นาค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็คือยังไม่ยังไม่กลับมา แล้วเราเจอหลักฐานเจออะไรบ้างไหม ใช่ค่ะ ก็มีแค่ตรงนี้ค่ะบ้านหลังนี้

แต่ว่าน้องก็ชอบถือไปเล่นนะฮะอาก็บอกว่า
อาจจะหลงทางหรือเปล่ากลับบ้านไม่ได้มันมืดแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านสั่งยุติการค้นหาไปก่อนเพราะมันดึกแล้ว
เดี๋ยววันนี้จะค้นหาอีกแต่เช้าเลยนะครับก็ยังไม่เจอน้องการนะ
ก็หวังว่าน้องจะปลอดภัยนะครับ ค่ะ